คุณผู้ชมฮะมาดูพยาบาลสาวตรังกันบ้างโอ้โหเต้นกันใหญ่เลย
น่ารักมากค่ะทีนี้เต้นกันทั้งโรงพยาบาลสนามจริงค่ะ
คุณผู้ชมพาไปดูบรรยากาศกันหน่อยนะคะ

โอ้โหเนี่ยบรรยากาศแบบนี้ค่ะมันช่วยผ่อนคลายได้เยอะเลยนะคะ
ส่วนเพลงที่ข้างล่างเขาเต้นกันมันไม่ใช่เพลงเมื่อกี้นะ
ที่เต้นกันมันเพราะว่าเจ้าหน้าที่เปิดเพลงนี้คอพับ

แฟนคุณคอพับพับพับพับพับแฟนคุณคอพับอะไรเนี่ยนะฮะ
ถ้าได้ยินเสียงคลอไปนั่นคือเพลงนี้

และนี่เป็นบรรยากาศที่โรงพยาบาลสนามหนึ่งอาคารโรงยิม หนึ่งพัน ที่นั่ง
อยู่ที่สนามกีฬาทุ่งแจ้งที่อำเภอเมืองตรังนะคะ
ทีนี้พยาบาลวิชาชีพที่โรงพยาบาลตรัง
อย่างพยาบาลสุดารัฐมากอ้นเนี่ยนะคะ
ก็เป็นเจ้าของคลิปนี่แหละบอกว่าผู้ป่วยส่วนใหญ่เขาจะเป็นคลัสเตอร์
ถุงมือยางไงแล้วดูสิเห็นไหมทุกคนให้ความร่วมมือดีค่ะ
เพลงนี้ที่ผมบอกแฟนคุณขอพับพับพับพับพับ
ผมก็ร้องไม่ค่อยเป็นหรอก แต่ฟังแล้วมันก็สนุกดี
ใช่ค่ะก็เนี่ยทางผู้ป่วยเนี่ยเขาก็บอกว่า
อยากให้พยาบาลเปิดเพลงแดนซ์ได้ไหมแล้วก็ชวนหมดเลยค่ะ
ทุกคนไม่ต้องเครียดเรามาออกกำลังกันดีกว่า
ก็เลยออกมาเป็นคลิปแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
ซึ่งพยาบาลเขาต้องปฏิบัติหน้าที่เวรกันสี่คนในแต่ละเวร
เขาต้องทำงานกันควงสิบสองชั่วโมง
ดังนั้นเวลาชวนพยาบาลและผู้ป่วยเองมาออกกำลังแบบนี้
มันก็ช่วยทำให้มีรอยยิ้มขึ้นมาได้นะคะ

มีแอลล่ำปั๊บอะไรได้ด้วยนะ มีเพลงอีกเพลงแล้ว

เพื่อไม่ให้คนที่มารับการฉีดเครียด

มีทั้งเพนกวินมีทั้งตัวอื่นอีกหลายตัวเลย

ครับ นี่ค่ะมีพี่วัวด้วยนะคุณ ครับ

เขาบอกว่าอยากให้คนที่มาฉีดวัคซีนผ่อนคลาย
ซึ่งพยาบาลวิชาชีพชำนาญการโรงพยาบาลพุทธโสธร
อย่างคุณดาวเรืองวิมลรัฐอนันต์บอกว่าที่แต่งตัวแบบนี้
จะสร้างสีสันแหละแล้วก็อยากคลายความวิตกกังวลด้วย
แล้วนี่ค่ะตอนนี้นะคุณเวลาไปฉีดแต่ละจุด
เขาจะมีป้ายแบบนี้เหมือนกับเป็นพร็อปอะ
ให้มาถ่ายรูปใช่ว่าฉันฉีดวัคซีนเรียบร้อยแล้ว
ฉีดวัคซีนไม่เจ็บนะแล้วคนก็ไปอัพลงโซเชียลกันนะคะ
พี่วัวทำงานใหญ่เลยนะอยู่ข้างหลังตรงนู้น

เพื่อให้ผู้ที่มาฉีดไม่เครียดนะครับ